ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะได้เวลาชูวิตตีแสกหน้ากันเช่นเคยนะคะ
วันนี้วันศุกร์แล้วเรื่องที่จะตีแสกหน้าก็เข้มข้นกันไม่เหมือน
ทุกวันค่ะ ครับ คุณรู้ไหมว่าเขาจะเลื่อนเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ก็นั่นสิอีกแล้วเหรอประชาชนบางคนเขาก็อยากเลือกตั้งแล้วนะคะ

สี่ครั้งครั้งที่สี่เนี่ย
ครั้งและครั้งนี้เนี่ยเขามีการประชุมสนชคือท่านผู้ชมครับ
สนชก็ประชุมกันมีมติสองร้อยสิบสามต่อศูนย์นะงดออกเสียงสี่
ในการให้เห็นชอบพรบประกอบรัฐมนูลว่าโดยการเลือกตั้งนะฮะ
โดยการประชุมเนี่ยสิบสี่ชั่วโมง
ที่น่าสนใจก็คือการ มีคณะกรรมธิการเสียงข้างมากเสนอให้
กำหนดระยะเวลาบังคับใช้ร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง
เมื่อพ้นกำหนดแล้ว เก้าสิบ วัน คือหมายว่าประกาศใช้แล้วก็มีระยะเวลา เก้าสิบ วันเดิมเนี่ย
ท่านประยุทธ์ท่านบอกว่าเดือนสิบเอ็ด ปีหกหนึ่งเนี่ยปีนี้ นะ ปีนี้มีการเลือกตั้ง พฤศจิกายนปีหกหนึ่ง ค่ะ
ซึ่งจริงเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะก็แหมเขาบอกว่าจะต้องเตรียมการนะ
กฎหมายออกมาแล้วเรื่องกรกตหรือว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ย
เพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งก็จึงระยะเวลาเลื่อนไปสามเดือนเนี่ยไม่มากไม่มายหรอก
มันของปกติดังนั้นก็ตกไปเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสอง
กุมภาพันธ์ปีหกสองช้าไหมไอ้ผู้ที่เขาก็บอกว่าช้า
มันก็มีพวกบรรดา นักการเมืองเนี่ยแน่นอนเพราะว่าตกงานมาจะครบสี่ปีแล้ว นักการเมือง
คือเหมือนกับบอกว่าดึงเชงหรือเปล่าเพื่อผลประโยชน์ของพรรครัฐบาลหรือเปล่า ครับ
คืออย่าไปคิดมากนะฮะตอนนี้เนี่ยมีเลือกตั้งก็บุญแล้ว
เอาอย่างนี้ละกันผมสรุปให้นะฮะสไตล์ผมจะพูดให้ชัดเจนนะ
คุณจะมีเลื่อนไปสองเดือนสามเดือนมันก็ไม่มากมายอะไร
ทนอีกหน่อยนะทีนี้การเลื่อนมาสี่ครั้ง
นะโดยครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าจะมีผลกระทบต่อต่างชงต่างชาติไหม
คนที่บอกว่าไม่มีผลก็คือท่านพลเอกประวิทย์ทีนี้พลเอกประวิทย
นี่แกมีคดีเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกา
คนก็สงสัยว่าท่านเอ๊ะทำไมท่านมีนาฬิกาเยอะจัง
อยากจะให้ผมพูดเรื่องนาฬิกานอกจากการเลื่อนเลือกตั้ง
ก็มาถึงเรื่องว่าความโปร่งใสของเรื่องของนาฬิกาเนี่ยมันยังไง
ยืมเนี่ย คืออย่างนี้ผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังว่าปปชเนี่ย
จริงก็มีหน้าที่ในการทำให้ข้าราชการนะฮะแล้วก็
บรรดานักการเมืองทั้งหลายมีความชัดเจนในเรื่องทรัพย์สินของตัวเอง
เหตุเพราะว่ากลัวว่าแหมจะมีทรัพย์สินอะไรมากมาย
จะไปหาในสิ่งที่ไม่ควรเป็นลาบที่ไม่ควรจะได้
ทุจริตแบบนั้นคือไม่ควรจะมีก็เลยต้องให้มีการแบบแจ้งทรัพย์สินของตัวเองก่อน
จริงเนี่ยนะการยืมคือการกู้
สมมุติแล้วกันนะว่าจะไม่ใช่เงินเล็กน้อย
ผมยืมเงินคุณเนี่ยร้อยสองร้อยคงไม่เป็นไร
แต่ถ้าผมยืมเงินคุณล้านสองล้าน

หรือว่าถ้าแสนนึงขึ้นไปเนี่ยคุณก็ต้องบอกไม่มั่นใจ
บางคนก็บอกว่าให้เขียนเช็คค้ำไว้บางคนก็บอกให้ทำสัญญา
ทีนี้การทำสัญญามันก็จะเป็นการที่จะต้องแจ้งกับปปช.
ท่านผู้ชมครับการเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการเนี่ย
ระดับสูงเนี่ยเวลาเขารายงานเรื่องทรัพย์สินเนี่ย
เขาต้องรายงานของตัวเองของภรรยา
และของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
หมายความว่าบุตรที่บรรลุแล้วอายุโตแล้วก็ไม่เกี่ยว

แต่เนื่องจากว่าแหมท่านประวิทย์ก็ดันไม่มีลูกเสียด้วย
จะไปบอกยืมจากลูกท่านก็บอกว่ายืมจากเพื่อน
ทีนี้นาฬิกาปัญหาว่าราคามันไม่ถูก
นาฬิกาที่ท่านมีเนี่ยล้วนแต่เป็นยี่ห้อที่โอ้โห
ค่อนข้างที่จะดังนะฮะนาฬิกาอะไรบ้างนะฮะ
คือปาเต๊ะฟิลิปนี่แพงกว่าโลเล็กนะแล้วยังมีริชาร์ดมิล
ริชัดมิวนี่ก็แพงกว่าปาเต้ฟิลิปอีกนะฮะแล้วมีนาฬิกาโอเดอร์มาปิเก้
ไปเนี่ยทั้งหมดก็ยี่สิบกว่าเรือนทีนี้พอมาถึงปปชเนี่ยท่านท่านว่ายังไง
ปปชนะฮะ มีประธานปปชลาออกไป เพราะว่าไม่อยากจะ
เหมือนกับแสดงความบริสุทธิ์ใจ ก็คือท่านวัชรพลนะฮะ
ประกาศถอนตัวจากการพิจารณาคดีนาฬิกาหรูอย่างนี้ครับผมอยากจะเปรียบเทียบ
ประเทศไทยกับประเทศเกาหลี ประเทศเกาหลีเนี่ยไปจากการกับ ยังไงคะ
อยู่เยอะนะฮะทีนี้ทางนู้นเนี่ยเขาให้อายการในการดำเนินคดี
สมมุติแล้วกันว่าเขาไปดำเนินคดีอะไรแล้วอายการขอบอกเรื่องนี้
ผมขอไม่พิจารณา จะได้ไหมล่ะถูกไหมแต่ประเทศไทยเนี่ย ก็ได้
คือปปชเนี่ยเขามีหน้าที่ในการพิจารณาเรื่องนี้โดยตรงนะฮะ
และท่านประธานเนี่ยท่านวัชรพลบอกว่าเรื่องนี้ขอเว้นวักนะนะ
คือถ้าออกลาออกเนี่ยเออได้ แต่ถ้า จะเว้นวรรคผมก็เปรียบเสมือนกับแต่ ว่าตอนนี้
คนที่เรามอบหมายเรื่องอาชญากรรมให้ตำรวจนะฮะแล้วตำรวจบอก
คนนี้ขอไม่จับ คนนี้ขอเว้นวักก็ต้องท่านผู้ชมลองพิจารณา
เอาสิครับว่าได้ไหมการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแล้วก็เว้นว่าของคนนี้ขอพิจารณา
คนนี้ไม่ขอพิจารณาคือกระทำอย่างนี้ทั่วโลกนะฮะ
ไม่มีใครกระทำนะฮะการกระทำมีอยู่อย่างเดียวคือการลาออก
เดี๋ยวคุยกันต่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห

ชาติเลย คือถ้านาฬิกาทั่วไปหลักร้อยหลักพันอาจจะไม่ต้องแต่หลักล้านมันอาจจะเป็นเครื่องบ่งบอกอะไรหรือเปล่า นั่นน่ะสิใครเขาจะให้ยืมนาฬิกาแพงๆอะ
นะ แล้วจะมีเพื่อนตั้งยี่สิบกว่าคน หรือว่าคนเดียวเนี่ยให้ยืมหมดเลยยี่สิบกว่าเรือนสลับไปสลับมา เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะฮะเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แสดงถึงธรรมเนียมไทย

ธรรมเนียมไทยในระบบ หนึ่งคือระบบอุปถัมภ์

ถ้าคิดดูสิฝรั่งมีไหม

ถ้าฝรั่งจะให้เนี่ยคงให้ไม่ได้เลยนะ

แต่เนื่องจากธรรมเนียมไทยก็มีในเรื่องอุปถัมภ์
ขอยืมใส่สร้อยหน่อยโชว์หน่อยโชว์ของหน่อย
เวลาแบบออกงงออกงานยืมอาจจะเป็นสร้อยแหวนเงินทองว่า

คุณนิวครับคนไทยนี่หน้าบางนะ
โดยเฉพาะคนที่มีบุญมาวาสนาส่งมีบารมี

อนะเอาคนรวยเนี่ยเขายืมของ
คนมีบารมีเนี่ยเป็นในพลอะไรอย่างนี้ไปยืมของ
ยืมก็ยืมนาฬิกามาใส่หน่อยนะเออนะ
คุณว่าเขาหน้าบางไหม

การพิจารณาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีกฎหมาย

วัฒนธรรมไทยเนี่ยคนไทยไม่ยืมนะ

ก็อาจจะยืม ได้ แต่ ยืมไม่ได้ คิดอะไร มาก

ถ้าล้านเป็นนาฬิกาเป็นล้านเนี่ย

ผมมีรถเฟอร์ลาลี่เนี่ยผมจะให้คุณยืมขับ
มีลาโมกินี่คุณก็เอาไปขับอีกคันนึง
มีเบ้นคุณก็ไปยืมอีกเอาไปอีก

มันไม่น่ายืมนะเพราะว่าผู้ใหญ่อย่างนี้แล้ว

เอาล่ะครับผมพูดเรื่องการเลือกตั้ง

เรื่องคดีของการฟอกเงิน

มันต้องมีความผิดขั้นมูลฐานก่อน

ใช่ครับยี่สิบหกมูลฐาน

มีบ้านยึดบ้านมีรถยึดรถ

ซึ่งเป็นมูลฐาน ยี่สิบหก มูลฐานนะ

ทีนี้เวลาดำเนินคดีเนี่ยเขาไปดำเนินที่ทั้งแพ่ง

คดีอาญาเนี่ยผมไม่โดนนะฮะ

ที่คุณชูวิทย์ได้เกี่ยวข้อง

หนึ่งคือผมไม่เคยหนี
สองเวลาที่สู้เนี่ย

คดีอาญาเนี่ยก็จะต้องตีความอย่างเคร่งครัด

แพ่งถูกไหมครับยกตัวอย่าง

ไอ้นี่เราตรวจดูสิมันเมาหรือเปล่า
นะเขาก็ต้องจ่ายค่าเสียหาย
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้คดีนี้มันแปลก
ผมนี่แปลกมากผมจะเจอแต่เรื่องแปลก
คดีอาญาผมไม่ผิดแต่ว่าถ้าผมผิดผมว่า
ทีนี้วิธีการที่จะจัดการเนี่ยมันมัน

คือผมไม่ปฏิเสธผมก็ไม่เคยปฏิเสธเลยนะครับ
ที่มันมีค้าอะไรก็คือมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานบริการซึ่งเป็นห้อง
แล้วก็มีคนชายหญิงเข้ามาแล้วมาแก้ผ้าแล้วลงอ่าง
ผมก็ถามดูตามตรงแล้วครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ
แต่ถามว่าทำไมคดีอาญาเนี่ยผมถึงรอด
ดังนั้นกระบวนการต่อสู้ผมรักประเทศนี้นะคุณนิวครับ
ผมรักประเทศนี้เพราะประเทศนี้ให้ความยุติธรรมกับผม
ผมรอดรอดหน้าตาเฉย
ก็คดีอาญานี่แหละครับผมไม่ได้ติดคุกนะครับ
คนก็บอกว่าไอ้ที่ติดอชุวิตผมติดไปสิบเดือนมันคดีลื้อบาเบีย

ดังนั้นไอ้คดีนี้มันไม่สิบเดือนแล้วครับมันสิบปี

แต่ปรากฏว่าคดีแพ่ง สารมีการ อายัด
แล้วก็ต่อมาก็มีกระบวนการยึดทรัพย์
ผมโดนยึดไปนะฮะก็สามล้านบาทจนกระทั่งกระทรวง
กระทรวงการคลังก็เลยเป็นผู้ถือหุ้นในสถานบริการอาบอบนวดซึ่งผมขายไป

ผมก็ต้องมาชี้แจงแถลงไขว่าเพราะอะไรกระบวนการนี้
มันถึงฟอกได้มันถึงปั่นได้
และทำไมกรตถึงจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
คือกรตเนี่ยท่านผู้ชมครับกรตนี่หนักนะฮะเป็น

ซึ่งควบคุมดูแล หุ้นทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์
คุณนิวอยากทราบไหมว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาปั่นกันยังไง
ปั่นหุ้นเนี่ย ใช่เขาบอกว่ามีข่าวไหมเดี๋ยวมีข่าวดีข่าวมันดีจริงหรือ ขายได้ดีๆ
เปล่าหุ้นทำไมมันขึ้นจู่ๆมันทำไมขึ้นเอาแบบไม่มีเหตุผล เมื่อหุ้นขึ้นคน แห่ไปซื้อกัน
ก็ซื้อนะเมื่อหุ้นจะตกคนก็ขายทำไมมันมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายเนี่ยเร็วเหลือเกิน
วันหนึ่งมีข่าวดีวันหนึ่งมีข่าวร้ายสงสัยต้องติดตามผมในช่วงหน้านี่แหละ

ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า อ่า
กรมสอบสวนคดีพิเศษคุณนิวครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดี

ก็มีการอายัดเงินกว่าสามร้อยล้าน

เพราะว่าเขาบอกว่ากลุ่มทุนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เนี่ย
ไปยังส่วนอื่นโดยประสานงานไปยังเลขา
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์

เนื่องจากเงินที่เป็นการค้ามนุษย์เนี่ย
เป็นความผิดฐานมูลฐานฟอกเงิน
โดยไม่ต้องขอมติกรรมการเป็นคดีพิเศษอีก
เงินเนี่ยที่ไหลเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย

ทางกรตเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่มีการปั่นหุ้นทำได้ยาก

ชื่อนายระพีสุจริตกุลนะฮะ
อันนี้จริงไม่ควรจะรีบพูด
เพราะเดิมเนี่ยเงินของนายกัมพล
ซึ่งเป็นเงินจากการค้ามนุษย์เข้าไปเนี่ย
ทางกรตคงไม่ทราบถูกไหมเพราะไม่เคยทำผิดมาก่อน
เมื่อมีความผิดแล้วก็ต้องให้เวลาในการสอบสวนอย่าเพิ่งรีบไปให้ข่าว
สาระสำคัญของกรตเนี่ยคุณรู้ไหมหัวใจอยู่ที่ไหนที่มันปั่นหุ้นเนี่ย
คุณนิวเล่นหุ้นหรือเปล่า ไม่ได้เล่นนะไม่เล่นนะฟังผมแล้วจะรู้เลยนะ ไม่ได้เล่น
เป็นความผิดนะในกลุ่มที่สองในการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติเรื่องการป้องกันนะ
การซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ข้อที่สองเขาเขียนว่าความผิดเกี่ยวกับการเอาเปรียบ
ผู้ลงทุนในตลาดทุนรายอื่นโดยใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ตนรู้ล่วงหน้า
อืม ทีนี้ข้อมูลที่ตนรู้ล่วงหน้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครับ
พวกอินไซเดอร์เนี่ยครับบางคนก็ออกมาประกาศเสียงแข็ง
เสียงแข็งบอกไม่มี
ทางกรตก็บอกฟอกเงินมันฟอกยาก

ทีนี้ทำได้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องดูตรงนี้เสียก่อนนะฮะ
บุคคลสำคัญที่ผมจะแฉในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะช้อชิง
นายกัมพลใช้ทุนค้ามนุษย์ใช้ทุนการเมืองฟอก
ฟอกเสร็จแล้วก็เอาไปให้ช้อชิงปั่นในตลาดหลักทรัพย์นะ
ทีนี้ลองมาดูสิครับว่าเขากำลังปั่นหุ้นอะไร
ก็ต้องเป็นหุ้นที่ราคาไม่ดี

เพราะว่าเขาจะต้องซื้อในราคาถูก
แล้วปั่นให้ราคาถูกนั้นขึ้นไปสูง
คุณว่าธุรกิจอะไรที่ตอนนี้โอ้โหเขากลัวกัน

เพราะว่าธุรกิจสื่อตอนนี้โอ้โหมันแย่นะ
ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ประหลาดมากครับ

ตรงนี้ไว้ก่อนปิดตรงนี้ไว้ก่อน
ตรงนี้ละกันตรงนี้
วันที่นายวิคโตเรียถูกจับเนี่ยนะ

วันศุกร์เนี่ยตลาดหลักทรัพย์เขาปิด
เพราะว่าถูกจับเนี่ยตอนสี่ห้าโมง

พอวันจันทร์เนี่ยหุ้นเนี่ยที่บอกเนี่ยนะ
ที่มีเกี่ยวข้องกับนายกัมพลเนี่ยนะ

มันแปลกมากนะฮะว่าหุ้นที่เกี่ยวกับนายกัมพลเนี่ยในตลาดเนี่ยมันตก
แถมวันนี้ออกหมายจับตกหนักเข้าไปอีก
ร่วงกันหมดเลย ค่ะ นะฮะตกตกตก ตกนี่ตกแบบโอ้โห
ไม่เกี่ยวข้องผมก็ยังสงสัยว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องจริงกับนายกัมพล
หมายจับทำไมหุ้นไอ้พวกที่เกี่ยวข้องด้วยมันตกเอา
ตกเอา ลองไปดูอันอื่นสิชูวิทย์อย่ามาใส่ร้ายเขานะ ก็น่าคิดนะ
วันที่วันเดียวกันของหุ้นอื่นๆเนี่ย ตกไหม นะตกไหม เป็นไงคะค่ะ อันนี้อีกสี่ตัว
อีกสี่ตัวซึ่งซึ่งสี่ตัวนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายกัมพล
ในวันเดียวกัน แต่เป็นช่วงเวลาเดียวกันวันเดียวกัน
ในช่วงเวลาเดียวกันวันเดียวกันตกไม่ตก
ก็อยู่วันที่สิบเก้าก็ไม่ตกเห็นไหมเส้นกราฟ
ตามธรรมชาติของตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยก็ไม่ตกนี่ครับ
เรื่องของเรื่องคือมันจะประหลาดมากนะฮะ
เพราะว่าการที่สอบเส้นทางการเงินเนี่ยนะฮะ
ทีนี้มันเป็นการเป็นการเป็นที่ผมบอกว่าธุรกิจที่เขาสนใจเนี่ยของนายคนนี้เนี่ย
มันเป็นธุรกิจในฉอฉิงเนี่ยนะมันเป็นธุรกิจสื่อ
และสื่อเนี่ยในภาวะการอย่างนี้ โอ้โห หุ้นมันตกเอาตกเอา
นอกจากหุ้นตกแล้วเนี่ยนะยังราคาถูกด้วย
จากราคาถูกแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะเทคหุ้นยึดกิจการ
ต่อมาเดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อบริษัทนะแล้วก็สร้างเรื่องสร้างข่าว
ปั่นราคาพอแมงเม่าเข้าซื้อ
ทีนี้สื่ออะไรที่ช้อชิงสนใจ
ต้องสื่ออะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจไหม
มันจะเรื่องอะไรไปเกี่ยวกับอาชญากรรมอัวจะไปเอาเรื่องอะไร
ข่าวเศรษฐกิจทีนี้ข่าวเศรษฐกิจเป็นยังไงตัวเลขการเงิน การทอง
เพราะว่าจะปั่นอะไรมันปั่นผ่านสื่อที่เป็นข่าวเศรษฐกิจได้

พอปั่นเรื่องข่าวเศรษฐกิจปุ๊บหุ้นมันก็ตุ๊กขึ้น
ใช่ไหมอุ้ยมีไอ้นั่นมาร่วมด้วยไอ้นี่มาร่วมด้วยไอ้นี่ขยายใหญ่โต
ปรากฏว่าแมงเม่าหูผึ่งมาซื้อหุ้นก็ปืดปืด
ปืดขึ้นเห็นไหมมันเล่นง่ายไหม
ดังนั้นกรตเนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนะฮะ
ทั้งเรื่องการปั่นหุ้นซึ่งยังจับใครไม่ได้เลย
ไม่เหมือนประเทศอเมริกาเขาจับใส่กุญแจมือเลยพวกปั่นหุ้น
กระบวนการปั่นหุ้นเนี่ยและมีกระบวนการฟอกเงินเนี่ย
มันเป๊ะแบบที่ผมบอกเลยเพราะอะไรครับ
เพราะตอนที่เวลาจับเนี่ยไอ้เครื่องรูดบัตรเครดิตเนี่ย
ผมเคยบอกแล้วคุณนิวยังไม่มาตอนนั้น

เพราะว่ามันค้ามนุษย์มันก็เข้าบัญชีบริษัท
ซึ่งมีนายกัมพลไปอยู่เป็นคนเซ็น

จากบริษัทนี้อัวก็มาเข้าบัญชีของไอ้บริษัทหนึ่ง
บัญชีบริษัทนี้ก็มาซื้อของในตลาดปั่นในตลาด

ก่อนที่จะไปให้ข่าวอะไรเนี่ย
กรตในฐานะที่เป็นองค์กรที่จะควบคุมตลาดนะฮะ
อย่าเพิ่งไปบอกว่าเรื่องฟอกเงินมันฟอกยาก
ยากไม่ยากเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ควรที่จะไปตอบก่อนท่านผู้ชมครับ
กระบวนการของชอชิงนั้นยังไม่จบนะฮะ
ผมจะเก็บไว้นะฮะแล้วก็จะแฉต่อไป
อย่าขู่ผมเยอะนะฮะเดี๋ยวผมกลัว

นะแล้วก็คงต้องหยุดพักเสาร์อาทิตย์กันก่อน
แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าเรามาตีแสกหน้ากันต่อหลายเรื่องเข้มข้นนะคะ

แต่ใครอยากติดต่อข้อมูลข่าวสารต่าง
วันนี้ลากันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ